คดีหนุ่มหัวร้อนที่ขึ้นไปเหยียบบนรถของผู้หญิงคนหนึ่ง
ขึ้นไปบนหลังคาเลยนะกระทืบกระทืบกระทืบ

แล้วก็ใช้เท้าถีบเข้าไปที่กระจกด้านข้างคนนั่งอีกนะครับ
เรื่องนี้หลายคนที่ชมคลิปแล้วก็สงสัยว่า
เกิดอะไรขึ้นแล้วผู้ชายคนนี้ไปโมโหอะไรกันมา

ตอนนี้นะครับตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว
แล้วก็ผู้ชายคนนี้เขายอมรับว่าโมโหเพราะอะไร
อันนี้คือนายนัฐกฤษตุลาพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนขับรถเก่งสีดำที่ไประเบิดอารมณ์
ปีนขึ้นไปบนหลังคารถเก๋งสีขาว
ของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นคู่กรณี
กระโดดกระทืบหลังคากระโดดถีบกระจก
ตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยคลิปนี้นะฮะ
ไม่รู้โมโหอะไรมาคนที่ถ่ายคลิปได้เขาคันหลัง
เขาก็บอกโอ้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นงงเหมือนกัน
จากนั้นก็ขับรถหนีไปเลยนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน
สพนขามชนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ให้ทีมข่าวของเราฟังด้วยว่า
สาเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาดกัน
เพราะขับรถปาดกันไปปาดกันมา

ก็แฟนแฟนผมขับนะครับขับอยู่เลนขวา
จกไม่เปิดจกถามอะไรยังไง แต่ผมอะไม่ถามหรอกผมให้ผมชูนิ้วกลาง
ไปปาดมา แล้วปาดไปถึง
แถวที่จุดเกิดเหตุเขาก็ไม่ให้ผมแซง

แล้วแฟนผมก็แทรกแซงมาได้เขาก็ชนตูดรถผม

แล้วก็มันเป็นเหมือนในคลิปครับผมขับไปปาดแล้วเหมือนในคลิปเป๊ะเลย
นี่แหละครับก็เป็นต้นเหตุนะฮะ
ท้ายที่สุดนายนัฐกิจก็ระบุว่าขอยอมรับผิดในเรื่องที่เกิดขึ้น
ทำผิดก็รับผิดแบบลูกผู้ชายไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดี
ความจริงก็คือความจริงตำรวจก็ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นข้อวิวาสบนท้องถนนหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งขับปาดด้วย
แล้วก็จงใจทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างนานา
ก็ต้องเรียกทั้งคู่กรณีมาสอบด้วยนะครับ